ชาวบ้านเขาบอกว่า มีผีแม่ไม้จับตัวไป

แฟนพี่อะเคยมี แต่ตายไปละ
คนที่ตายเนี่ยหล่อๆทั้งนั้นเลยนะเว้ย
รุ่นนี้แล้วไม่มีใครมาหลอกได้

ยินดีค่ะ น้องบอส